มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งกันนะครับ

แต่ไม่ใช่สำหรับผู้สมัครคนนี้ครับ

เชิญมีปากกาให้ด้วย
มีปากกาให้เขียนเลยนะ นี่เราไปเจอแถวแบบเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าตาคนนี้น่าจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสส ใครแม่งก็
เขียนห้าแล้วก็เขียนนี่ของเงินเดือนประมาณ
สี่หมื่นมั้งเออนี่มั้ง อ่า

พร ไปเจอป้ายผู้สมัคร

มีปากกาด้วยนะ มีมีที่วางปากกา

ประเทศลงบนป้ายของผู้สมัคร แล้วก็ อืม

ฮะ ป้ายหาเสียงนี้เป็นของนายณัฐวัฒน์นะครับ ค่ะ
พอใช้ได้ นะฮะ

นายนัทวัฒน์พอใช้ได้

เขตบางพลัดบางกอกน้อยพักไทยสร้างไทยครับ
นำสิ่งที่ประชาชนวาดแล้วเขียนไปผลักดัน
เป็นนโยบายหาเสียงนะครับ

เป็นการทำลายป้ายหาเสียงของว่าที่ผู้สมัครสอสอพัก
รวมไทยสร้างชาติที่จังหวัดราชบุรี
นายอัครเดชวงพิทักษ์โรธนะครับ
คือเขาบอกติดป้ายหาเสียงในพื้นที่เขตสี่ราชบุรีได้ไม่นาน
ปรากฏว่ามือไม่ดีแหละไม่ใช่มือดี

และจงใจกรีดเฉพาะหน้าเขาออกด้วย นะครับอ๋อ

นายอัครเดชก็ไปเอาป้ายที่หน้าโบ๋

อันนี้ไม่มีสแตนดี้มีป้ายนี้แหละ
เอาหน้าโผล่เข้าไป ใช่ครับ เออนี่ฮะชาวบ้านก็ให้ความสนใจกัน กลายเป็นกิมมิค
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ขณะเดียวกันยังต้องการแสดงสัญลักษณ์เพื่อรณรงค์ไม่ให้บุคคลใดก็ตามออกมาทำลายป้ายหาเสียง
ซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรและเป็นการทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นผิดกฎหมายด้วยครับ
ป้ายโดนทำลายเราก็แจ้งความแล้วแต่ก็อยากจะให้การเมืองเนี่ยมันสร้างสรรค์
อยากให้แข่งกันทำความดี แล้วก็แข่งกันทำงานให้พี่น้องประชาชน
ไม่อยากให้เกิดการทำลายป้ายกันนะครับ
ไปดูเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะครับหลายคนฝากความหวังไว้กับการเลือกตั้งครั้งนี้แหละ
คุณผู้ชมวันนี้มีเวทีมุมมองของภาคธุรกิจต่อนโยบายขับเคลื่อนประเทศครับ
มีตัวแทนภาคธุรกิจชั้นนำของไทยนะครับมาแสดงความคิดเห็น
อย่างโอ้โหคุณสุประชัยเจียรวนนท์ครับประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์
นายสนั่นอังอุบลกุลนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับที่ระบุว่า
สิ่งที่ภาคเอกชนต้องการคือการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็ว
แล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆรวมถึงการสานต่องบประมาณด้านการลงทุนของประเทศ
ที่ต้องทำได้ทันทีไม่ให้เกิดรอยต่อ
หอการค้าไทยนะครับได้จัดทำเป็นสมุดปกขาวมอบให้กับพรรคการเมืองทุกพรรคด้วย
เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายแล้วก็การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้ครับ
รัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยต้องขอให้จัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะได้มีการใช้งบประมาณได้ทัน แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะได้สามารถจะมีมาตรการอะไรต่างๆออกมา